ว่าหลายคนได้เห็นข่าวนี้แล้วที่ว่ามีลูกสาววัยหกขวบอะค่ะ
นอนอยู่กับศพพ่อในบ้านห้าวันเต็มโดยที่น้องไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
คือน้องคิดว่าพ่อแค่หลับไปเฉย
ทีนี้อยู่ในบ้านเนี่ยน้องกินขนมกินน้ำในตู้เย็นจนมันหมดแล้วอะค่ะห้าวันนะคะ
หิวน้องก็เลยปีนออกมาจากบ้านเพราะว่าบ้านล็อกหมดใช่ไหมคะ
น้องปีนออกมาจากบ้าน แล้วก็เดินเท้าเปล่าไปบ้านแถวแถวใกล้ๆกันห่างไปสักสองสามหลังเนี่ยค่ะ

แล้ว๖

มาจากไหน มาจากเกาหลี

นี่ค่ะคือน้องเดินเท้าเปล่ามาเรื่อยนะคะ
สะพายกระเป๋าถือผ้าแล้วก็ถือตุ๊กตาเท้าเปล่ามาเลย
โทษทั้งลูกเอ้ย แล้วน้องบอกหนูไม่มีอะไรกินที่บ้านหนูแล้วเขาบอกเอ้ย
มันแปลกก็ถามไม่มีใครเหรอหนูไม่มีใครแต่หนูมีพ่อ
แล้วพ่อหนูอยู่ไหนพ่อยังไม่ตื่นตั้งแต่กลางคืน

แล้วนี่เหมือนกับเตรียมตัวต้องเดินทางนะใช่ไหม
ต้องไปหาบ้านคนเนี่ยเห็นไหมเขามีกระเป๋าเป้มีตุ๊กตา

ร้านป้าเนี่ยอยู่ตรงตลาดนะคะไม่ไกล

พาไปซื้อข้าวที่นี่กินกันบ่อย

อ้านี่มันลูกสาวคุณบอลนี่นะพ่อไปไหนล่ะ

พ่อหลับพ่อยังไม่ตื่นนี่เพื่อนบ้านน่ารักมากนะ
เพื่อนบ้านเป็นผู้ชายให้คุณแม่ค่ะ
พาน้องไปที่ตลาดเพื่อไปซื้อข้าวกิน
พอป้าที่ตลาดจำได้อะ
พอป้าที่ตลาดจำได้ก็ถามอ้าวพ่อไปไหนล่ะลูก
ว่าพ่อนอนพ่อยังไม่ตื่น
เขาบอกว่ามันแปลกมันไม่ปกติแล้ว
แล้วเขาบอกว่าเหมือนมันได้กลิ่นตุจากตัวน้องอะค่ะ อ่า
เลยบอกเดี๋ยวขับไปส่งที่บ้าน
แล้วไปดูด้วยว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า

อ้าว พ่อน้องเสียแล้ว
แล้วสภาพศพที่เห็นคือตายมาหลายวันแล้วอะค่ะ
เพราะว่าขึ้นอืดแล้วเนี่ยนี่คือภาพที่ชาวบ้านเห็นอะ
คือน้องก็คงจะยังแยกแยะไม่ถูกว่า
อะไรคือกลิ่นแบบไหนอย่างไร
คุณพ่อหายใจไม่หายใจนอนในสภาพแบบไหนยังไง
พี่อุ๋ยรู้ไหมว่าน้องเล่าว่ายังไง

พ่อนอนหลับไม่ตื่น

ลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นพยายามปลุกแล้ว

แล้วคือเพื่อนบ้านก็ถามว่าเอาแล้วหนูไม่ได้กลิ่นเลยเหรอ
ได้กลิ่นค่ะแต่ก็คิดว่าเป็นน้ำหอมพ่อ
ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมน้ำหอมพ่อกลิ่นแรงจัง

ลุกพ่อเท่าไหร่พ่อก็ไม่ตื่นหนูก็เลย
อาหารในตู้เย็นหมดหนูก็ปีนออกจากบ้านมา
แล้วก็ไปหาเพื่อนบ้านเพื่อจะไปหาข้าวกิน
บ้านนี่อยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะ

คุณบอลหรือคุณอภิชาตินะคะเขาอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นรายเดอร์
เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นบ้านค่ะ
สภาพศพเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวันแล้วนะคะ
ไล่ดูกล้องวงจรปิด ภาพสุดท้ายของคุณบอลนะคะ
คือสองทุ่มสามสิบเก้านาทียี่สิบแปดสิงหาคมนะคะ
เราจะเห็นภาพคุณบอลสวมชุดนอน

นี่ค่ะ แล้วก็แต่ว่ารักษณะกว่าจะมานั่งได้คือดูอ่อนแรงดูเหนื่อยอะค่ะเนี่ย
พยุงตัวมานั่งที่โซฟาแล้วก็ดูหายใจไม่ค่อยสะดวก
จริงจะเห็นจากสีหน้าเขาว่ามันดูแล้วมัน ดูหายใจลำบาก
หรือว่ามันมีอะไรสักอย่างที่มันไม่สบายอะค่ะอืม
เขาพยายามจะลุกขึ้นนะคะเนี่ยแต่เขาลุกไม่ไหว
สุดท้ายลงไปนั่งกับพื้น ลงไปนั่งกับพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
จริงมันจะมีเสียงแบบหายใจแรงขึ้นเรื่อย
แล้วเขาก็ฟุบคว่ำหน้าลงไปเลยแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกภาพสุดท้ายสองทุ่มสามสิบเก้านาทียี่สิบแปดสิงหาคม
พบศพคือสองกันยายนนะคะ
คุณบอลอยู่กับน้องสองคนค่ะอยู่กับลูกสาวสองคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ
ภรรยานี่เลิกกันไปนานแล้วค่ะแต่เลี้ยงลูกสาวแบบให้ความรักความอบอุ่นคือใกล้ชิดกับลูกตลอดเลยนะคะ
ให้เวลามากเท่าที่จะมากได้ตัวเองก็ต้องทำงานด้วย
เล่นด้วยกันหวีผมตัดเล็บเป่าผมอุ้ยทำทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม
ลูกก็หวีผมให้พ่อนี่ก็ถ่ายคลิปเล่นกันนะคะ
คือมีทั้งความรักความอบอุ่นดูแลกันใกล้ชิดมากเลย
สอนน้องให้รู้จักทำงานบ้านด้วยนะนี่ ตัดเล็บให้ลูกสาวนะคะ
สอนน้องให้รู้จักกวาดบ้าน เด็กหกขวบอาจจะเล่นไม้กวาดแล้วแหละ
แต่ก็มันเป็นภาพน่ารักในตะใบเล็บให้ด้วยนี่เป่าเป่าผมให้ลูกด้วย
เนี่ยค่ะ เราส่งแซคนัทวินลงพื้นที่นะคะ
ก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดจากในบ้านมาเพิ่มเติมค่ะ
เป่าก่อนแล้วก็ค่อยป้อนให้น้องทาน ดูแลลูกดีนะ
คือดูแลดีมากจริงคือถึงแม้ตัวเองก็หาเช้ากินค่ำนะถูกไหมคะ
เพราะว่าอยู่กันสองคนพ่อลูก แต่ก็คือให้เวลาให้ความรักกับลูกอย่างเต็มที่
มีภาพตอนที่ ลูกสาวนั่งเล่นตุ๊กตาถักเปียให้ตุ๊กตาอยู่ด้วย
พ่อก็ถึงจะเล่นมือถือแต่นั่งอยู่ข้างไม่หายไปไหนนะอยู่ด้วยกัน
บางทีก็หัวเราะเล่นกับตุ๊กตาเจ้าหญิงเจ้าชายตามจินตนาการไปบ้างบางครั้งก็นั่งเขียนหนังสือค่ะ
นี่คือมันเป็นบรรยากาศความรักความอบอุ่นของพ่อลูกสองคนนี้นะคะ
มีจังหวะที่เป็นตอนที่น้องลูกสาวนั่งทำการบ้านอยู่ข้างคุณพ่อด้วย
นี่ค่ะ ก็นั่งอยู่ด้วยกัน คือเขาก็ไม่ห่างกันเลยอะต่างคนต่างทำกิจวัตรของตัวเอง

นี่เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่คุณบอล ถ่ายลูกสาวถ่ายให้กับลูกสาวไว้
ก่อนที่คุณบอลจะเสียชีวิตนะคะ
วันนี้ แซคนะคะลงพื้นที่ไปคุยกับอดีตภรรยาของคุณบอล
ก็คือแม่ของน้องนี่แหละ ครับ
วันนี้มารับน้องไปอยู่ด้วยนะคะ
ก็ยังอยู่ที่สรรกำแพงเชียงใหม่นี่แหละ
บอกว่าที่เลิกกับคุณบอลเนี่ยเพราะว่าคุณบอลไปมีผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ท้องเธอเลยขอแยกทาง
ซึ่งคุณบอลบอกขอลูกสาวไว้เลี้ยงได้ไหมขอดูแลลูกสาวเอง

วันแรกที่รับลูกสาวมาอยู่ด้วยเนี่ย
คืนแรกเหมือนน้องนอนไม่ค่อยหลับไม่ยอมนอนเลยค่ะ
อาจจะผิดที่อาจจะระแวง ก็นี่ก็เพิ่งจะเริ่มดีขึ้นนะคะ
แต่ที่ฟังแล้วมันบีบหัวใจคืออะไรรู้ไหมคะ
น้องถามแม่บอกว่าพ่อไปไหน
เมื่อไหร่พ่อจะมาแม่พ่อจะกลับมาหาตอนไหน อ่า

แม่ก็เลยบอกได้แค่ว่าพ่อไปสบายแล้วนะ

ก็ไม่รู้ว่าน้องเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอจะดูแลลูกในตอนกลางวัน
เดี๋ยวเธอเลี้ยงเองแต่ว่าตอนกลางคืนเธอต้องออกไปทำงาน

แล้วเธอก็บอกเธอจะขยันทำงานให้มากขึ้น
เพราะต้องดูแลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชีวิต
ส่วนเรื่องบ้านของคุณบอลก็คือบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
คือหลังนั้นเนี่ยตั้งใจซื้อไว้ให้ลูกสาวนะคุณบอล
ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบล้านหกค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวเธอจะจ้างบริษัทรับจ้างทำความสะอาด

แต่เดี๋ยวขอเตรียมเรื่องการรับร่างอดีตสามี
ก็คือคุณบอลไปประกอบพิธีทางศาสนาก่อน

กลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าป๊าป๊าเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกป๊าป๊าอ๋อเขาก็บอกรู้ภาษาเด็กเขาอะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว
วันนี้ค่ะน้องแต่งตัวน่ารักเทียวเห็นไหมคะใส่เดรสสีชมพูนะคะมีผ้าสีชมพู
หมวกสีชมพูทาลิปมันสีชมพูด้วยน่ารักสดใสค่ะอุ้มตุ๊กตาฮิปโปตัวนี้
ตัวที่เราเห็นในคลิปกล้องวงจรปิดอะพี่อุ๋ยตัวนี้ชื่อเจ้าแอนนานะคะ
น้องอุ้มไว้ตลอดเลยค่ะแล้วก็เล่าให้แซคฟังนะบอกว่า หนูปีนออกจากหน้าต่างห้อง
ดื่มน้ำกินขนมในบ้านพอตกค่ำก็เข้าห้องนอน วันนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
น้องไปสารากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพราะว่ารองผู้ว่าเองก็เป็นห่วง
ชับให้พมแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาดูแล
เรื่องความเป็นอยู่เรื่องทรัพย์สินของพ่อที่ทิ้งเอาไว้ให้น้องด้วย
ซึ่งทุกฝ่ายเองก็พร้อมจะช่วยเหลือนะคะเพราะว่า เอ็นดูในความน่ารัก
ความไร้เดียงสาของน้องอีกใจหนึ่งก็คือสงสารที่เด็กตัวเล็กเนี่ย
ต้องมาเจอกับความสูญเสียโดยวัยแค่นี้เองอะค่ะ คุณจิราพรชาวประยูนยามาโมโต้นะคะ
พมจังหวัดบอกว่าตอนนี้กำลังประสานน้องสาวของคุณบอลให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็มอบเงินสามพันบาทให้นำไปใช้ทำความสะอาดบ้านค่ะ สำหรับทรัพย์สินของคุณบอลนะคะ
รู้มาว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยขายบ้านหลังแรกไปแล้วประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาท
มีทรัพย์สินเป็นเงินสดแล้วก็เงินจากมรดกครอบครัว หลังจากนั้นก็นำไปซื้อบ้านหลังเกิดเหตุราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท
มีรถยนต์เป็นรถเก๋งสีแดงหนึ่งคัน คุณบอลเนี่ยมีลูกที่จดทะเบียนแบบรับเป็นพ่อมีบุตรโดยชอบธรรมตามกฎหมายเนี่ยสองคน
ก็คือลูกสาวคนนี้วัยหกขวบกับน้องอีกคนนึงวัยสี่ขวบที่อยู่กับภรรยาอีกคนที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งผู้ตายเองก็ซื้อบ้านและโอนกรรมสิทธิ์ไว้ให้ลูกสาวคนเล็กแล้วด้วยเหมือนกัน ทีนี้ทรัพย์สินของคุณบอลเองเนี่ยก็มีเยอะ
เลยต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายในการตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดทั้งบ้านทั้งรถทั้งเงินฝากในธนาคาร
เพื่อจะจัดการทรัพย์สินตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ส่วนอดีตภรรยาคุณบอลพมบอกว่ามีทางเลือกให้สองทางก็คือ
หนึ่งดูแลน้องยุ้ยเองเพราะว่าก็เป็นลูกของเธอด้วยกับสองให้พมดูแลถ้าหากว่าเธอไม่พร้อม
ในเรื่องของรายจ่ายเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกันต่อนะคะ
แล้วก็ต้องประสานกับนักจิตแพทย์ช่วยกันประเมินสภาพจิตใจของน้องแล้วก็ความพร้อมของแม่ด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับ